อีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็นดราม่าก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะที่เขาตามหาคนหาย
คนหายในที่นี้คือนายกอบจสมุทรปราการคุณตู่นันทิดานั่นเอง
แล้วก็ถามว่านายกตู่อยู่ไหนซึ่งไม่ได้หมายถึงนายกลุงตู่

ใช่ค่ะทีนี้เมื่อวานนี้ในข่าวเที่ยงไทยรัฐก่อนจะจบเนี่ย
มันมีภาพมาว่านายกอบจคุณตู่นันทิดาเนี่ยปรากฏตัวแล้ว
เพราะฉะนั้นค่ะคำถามที่หลั่งไหลไปสื่อก็ต้องไปถามว่า
คุณตู่นันทิดาคะหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ย
นายกอบจไปไหนคุณตู่ทำอะไรอยู่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังคำตอบจากปากคุณตู่นันทิดาค่ะ
เรามีทีมงานใช่ค่ะทีมงานที่เราทำงานแล้วก็วางงานกันอยู่ค่ะนะคะไม่ไม่ได้
นอนใจนะคะทีนี้เราก็ต้องมีเรื่องของโควิดมาเช่นเดียวกัน
ก็หนักพอหนักกว่าตอนนี้คือเรื่องของระเบิดแต่ก็หนักพอกันหมดนะคะ บอกหน่อยได้ไหมบอกหน่อยได้ไหมสรุปแล้วเมื่อสักครู่นี้
บอกแล้วนะคะไม่ได้หายไปไหนไม่ได้นิ่งนอนใจจริงก็ทำงานอยู่
โดยคุณตู่นาธิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรประการ
ออกมาโต้ดราม่าเลยบอกว่าที่มาช้าเนี่ย
เพราะว่าทำภารกิจคือมอบวิวแชร์ที่หอชมเมืองสมุทรประการ
แล้วก็ติดภารกิจเรื่องโควิด สิบเก้า
นี่เป็นภาพในวันที่เกิดเหตุไฟไหม้มิงตี้เคมิคอล
คุณตู่นันทิดาเนี่ยติดภารกิจเกี่ยวกับโควิดซึ่งมันก็หนักพอกัน
แล้วเรื่องของโรงงานมิงตี้เนี่ยคุณตู่นันทิดาบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ส่งทีมงานไปแล้วส่งรองนายกอบจลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีการปรึกษากันว่าจะช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อนได้ยังไงบ้างค่ะ
หนักพอๆหนักกว่าตอนนี้คือเรื่องของ หน่อยได้ไหม บอกหน่อยทำไม
ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะเราก็ยินดีที่จะ พร้อมเต็มที่ค่ะ
ที่จะยินดีที่ช่วยเหลือนะคะ
พี่น้องประชาชนทุกคนก็มีกำลังใจที่ดีมีหลายหน่วยงานนะคะ

เครื่องใช้ต่างไปนะคะตลอดเวลาเลยนะคะ
เสื้อผ้าต่างเพราะหลายคนอาจจะแบบรีบออกมากันจนไม่มี
ไม่มีเสื้อผ้าใช้ก็ตอนนี้ต้องขอบคุณหลายหน่วยงานที่ช่วยเหลือกันด้วย
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะคะ
เป็นภารกิจเมื่อวานนี้ที่คุณตู่นันทิดาเนี่ยลงพื้นที่ไปที่ศูนย์อพยพ
เพื่อที่จะไปมอบของบริจาค
คือคุณตู่นันทิดาบอกนะคะบอกว่าสิ่งของต่างมีการส่งไปช่วยเหลือนะ
ทั้งเรื่องของเคมีโฟมที่ใช้สำหรับกำจัดสารเคมี
รถน้ำรถฉีดน้ำยาเคมีโฟมขนาดใหญ่

แล้วก็มีรถฉีดพ่นละอองน้ำกำจัดมลพิษทางอากาศ
อันนี้คือกำจัดมลพิษทางอากาศนะคุณผู้ชม

แล้วก็มีรถลีเลน้ำให้กับรถดับเพลิง
อกจากนี้ค่ะมีการติดตั้งไฟส่องสว่างในศูนย์อพยพ
แล้วก็มีรถสุขาเคลื่อนที่ไปให้บริการประชาชน

ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ที่มีมลพิษ
ก็ไปมอบให้กับประชาชนได้ใส่ป้องกัน

มีทีมงานช่วยวางแผนอยู่ตลอดนะคะ
แล้วเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
คุณตู่นันทิดาเนี่ยก็ไปวัดทุ่งครุ
ที่เขตทุ่งครุเนี่ยนะคะ

ของน้องพอสนายกรสิทธิลาวพันธ์
อาสาสมัครหน่วยสมเด็จเจ้าพญาธน

ที่เสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ ครับ
ฝนพรำครั้งใด มองคล้ายดังน้ำตา เป็นกำลังใจให้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ไปหัวใจเรา

มันต้องมีเขาเรียกว่าผู้บัญชาการเหตุการณ์

ต้องมีคนคนหนึ่งที่เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์จะได้บัญชาการทุกอย่างอย่างรวดเร็ว

เหตุการณ์นี้คือเขาก็ถามแหละว่าคนที่มีอำนาจในพื้นที่ไปไหน
คือจริงว่าตอนนี้ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรประการก็บัญชาการเหตุการณ์อยู่
แต่ว่าคนเขาก็ตั้งคำถามมาไงว่าเอ๊ะแล้วนายกอบจล่ะอยู่ที่ไหน